เป็นที่แน่นอนแล้วนะคะเมื่อคืนนี้เนี่ยทางด้านของท่านอ้นแล้วก็ท่านอ๋องนะคะ
แต่อยากให้คุณผู้ชมค่ะย้อนไปดูหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ค่ะตอนที่จะไปขึ้นเครื่อง
คือทางด้านของไทยรัฐของเราเนี่ย มีพี่ๆจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย ครับ
นำอะไรไปมอบให้กับท่านอ้นได้รับประทานด้วย ใช่ค่ะเป็นผัดไทยนะคะจากร้านครัวอับสร ผัดไทยไง
ก็เป็นร้านอาหารไทยชื่อดังนั่นเองท่านก็ทานด้วยความอร่อยแล้วก็บอกว่า
นี่ดีนะถ้ามาช้ากว่านี้อีกชั่วโมงนึงจะไม่ได้ทานแล้ว วันนี้คือประมาณสักสามทุ่มครึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ่านี่ก็เอาภาพมาฝากคุณผู้ชม ท่านก็เดินทางไปที่สุวรรณภูมิเลย
และแน่นอนค่ะเมื่อคืนนี้นะคะช่วงเวลาประมาณสักห้าทุ่มสิบหกนาทีค่ะ
ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์พร้อมด้วยท่านอ่องค่ะ
น้องชายนายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์สองพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ก็เดินทางไปถึงอาคารผู้โดยสารขาออกที่ท่าอากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิ
เพื่อเตรียมเดินทางกลับนครนิวยอร์กค่ะที่สหรัฐอเมริกา
มีประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะรวมไปถึงหลายคนค่ะ
สื่อของไทยเองแล้วก็ต่างชาติปักหลักรอทำข่าวเป็นจำนวนมาก
แล้วก็ขอท่านถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วย
โดยท่านอ้นเนี่ยนะคะได้ขอบคุณค่ะทุกคนที่มาส่งในวันนี้
แล้วก็บอกว่าแม้ว่าจะมาได้ไม่กี่วันเวลาเนี่ยผ่านไปค่อนข้างเร็ว
จริงมีหลายอย่างที่อยากจะทำอยากจะทำหลายอย่าง
อยากจะเห็นหลายอย่างที่เมืองไทยอยากจะเติมเต็ม
แต่เวลาอาจจะน้อยเกินไปก็ได้รับความรักความอบอุ่นจากทุกคนที่พบเจอ
เติมเต็มในหัวใจ อะไรที่เป็นช่องโหว่ในรูของหัวใจ

จริงเนี่ยในหลายประโยคหลายหลายช่วงหลายตอนที่ท่านพูดเนี่ย
ท่านก็เหมือนกับเสียงสั่นเคลือ น้ำตาคลอด้วยนะคะ ครับ
และท่านยังบอกต่อด้วยว่าหวังประเทศไทยจะเป็นประเทศที่มีแต่ความหวัง
ชาวไทยมีแต่ความหวังความรักและความเคารพซึ่งกันและกัน

แล้วก็ใครผิดใจกันขอให้อโหสิกันหันหน้าเข้าหากัน
แล้วยังบอกด้วยค่ะว่าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

และหวังว่าในอนาคตจะได้กลับมาเยี่ยมเมืองไทยอีก
ขอให้ทุกคนช่วยปกปักรักษาประเทศไทยไว้

ผมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สำนึกในพระคุณของประเทศชาติ ดีใจที่เกิดมาในประเทศไทย
คราวนี้ก็ต้องจากไปอีกแล้ว
แต่ก็หวังว่าหวังว่าในอนาคตผมกับ น้องๆหลังจากครอบครัวก็จะได้

ช่วงเราไม่อยู่นี้ก็ขอให้ทุกคนช่วยปกป้องรักษาประเทศไทยไว้
ให้เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ได้บนความยุติธรรมความเสมอภาค
รักกันสามัคคีกัน
เราก็หวังว่าจะมาใหม่ในเร็วนี้นะครับแล้วก็
แล้วก็อ่าคราวหน้าก็อยากจะมากราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ อืมนี่นะคะก็สร้างความประทับใจ
ให้กับคนที่มารอกันเป็นจำนวนมากเลย สื่อก็เยอะมากๆเลยนะคะเมื่อคืนนี้ค่ะ เดินทางกลับไปที่สาร